ท่าน

วันนี้นะคะเป็นนุ่มหล่อเสียงดี

เพิ่งเป็นพ่อบ้านไปหมาดเลย

จะมาตอบคำถามแบบสิบห้าคำถามแบบล้วงลึก

ที่จะไปพูดคุยกันแบบเต็มๆในวันพรุ่งนี้
อะไรอะทำไมอะนี่ได้ยินผิดหรือเปล่าอะทำไมขยายเวลาเหรอ

เขาบอกว่าฝากมาเลยสำหรับช่วงนี้นะคะหลังจากที่นั้นลากเอาเวลาเข้ามา
เพราะคุณผู้ชมทางบ้านเรียกร้องเขาบอกว่าฝากด้วยค่ะต้องการช่วงนี้
คือเอามาหยอดเป็นน้ำจิ้มเนี่ยนะคะน้ำย่อยมันออกมาแล้วมันกัดกระเพาะ

อยากเจอกับเขาแล้วใช่ไหมแล้วอยากรู้ไหมว่า
ความคิดของเขาเนี่ยคิดอะไรชอบแบบไหนอะไรยังไง
อย่ารอช้าอย่ารอช้าไปเจอน้องธอมกันได้เลย
ทอมทอม ใช่ ว้าว Yeah. ผู้ชายในฝัน
อีกทีได้ไหม เริ่มต้นอีกทีได้ไหม หากเธอยังรักกัน สิบห้าคำถามกับทอมรวม

ผู้หญิงน่ารักหรือผู้หญิงเซ็กซี่
ผู้หญิงเซ็กซี่ครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบความมีสัดส่วน
หน้ากับหุ่นมองอะไรก่อน
หน้าครับเพราะว่าจริงแล้วคนเราน่าจะเกิดการมองหน้าถูกชะตา

ชอบร้องเพลงหรือเล่นกีตาร์
ชอบร้องเพลงครับเพราะว่าจริงเราโตมากับการร้องเพลง
บนเตียงหรือโซฟา
บนเตียงครับเพราะว่า ชอบนอนแบบสบายมากกว่า
ทำกับข้าวให้แฟนหรือให้แฟนทำกับข้าว
ชอบให้แฟนทำกับข้าวให้ครับเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาเป็นคนใส่ใจเราดี
อะไรแบบนี้ฮะ ลูกชายหรือลูกสาว
อยากได้ลูกชายเพราะว่าชอบที่เล่นด้วยกันได้เล่นแบบว่า โหดได้อะไรแบบนี้
หนึ่งถึงสิบเจ้าชู้เบอร์ไหน

บอกสามเพลงที่อยากร้องให้ภรรยาฟัง

ชอบจูบเพราะว่าเราเราเราคิดว่ามันเป็นการแสดงความรักแบบว่าฉันรักเธอมากๆจริงๆ
อยากบอกอะไรกับแม่บ้านสาวๆ
อยากขอบคุณที่คอยดูแลเรานะฮะคอยดูแลความเป็นอยู่ของเราทุกอย่างในบ้านเลย
อยากบอกอะไรกับพ่อบ้านหนุ่มๆ

มานิดนึงนะฮะก็เอาใจภรรยาบ้าง

เคที่เพอร์รี่หรือไมลี่ไซรัส

เคยโกหกอะไรกับภรรยาไหม

โดยมากก็น่าจะเป็นเรื่องซื้อของแต่งรถอะไรแบบนี้ฮะ

ยังมีอีกคำถามที่อีกหลายข้อ

แล้วก็เรื่องราวแบบว่าลึก
ลึกเราจะไปขุดไปแคะแกะเก่านะคะ
บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งที่ช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้นั่น
ค่ะ มากแต่ถ้าเกิดใครนะคะดูไม่ทันวันพรุ่งนี้
เข้าไปดูได้เลยตอนนี้เราสามสาวทึ่งสวยเสมอกัน
คงจะต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ